เราจะเห็นภาพของพระพิสุสงฆ์สามเณร
มีการโพสต์ภาพอวดกันนะคะ
ซึ่งลักษณะเนี่ยคล้ายกับว่าเบี่ยงเบนทางเพศแน่นอนนะคะ
ว่าเมื่อมีภาพแบบนี้ปรากฏออกมา
ก็มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ก็ได้มีการแจ้งหนังสือไปที่เจ้าคณะเขตทุกเขตนะคะ

อย่างเช่นภาพนี้เป็นต้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือภาพของพระพิสุสงฆ์แล้วก็สามเณร

ที่ดูเหมือนว่าคล้ายกับมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ
ซึ่งก็นิยมนำมาโพสต์อวดกันผ่านเฟซบุ๊กก็ดี
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่านับเป็นตัวเร่ง
วิกฤตศรัทธาของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีค่ะ

ก็จะมีการส่งต่อกันอย่างรวดเร็วนะคะเพียงปลายนิ้วสัมผัส
และทุกครั้งที่มีภาพลักษณะแบบนี้ปรากฏออกมา
ก็แน่นอนนะคะว่าจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
จากคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
เหมือนกลับมาช่วงเร็วเมื่อเร็วนี้ที่ผ่านมา
ก็มีคลิปวิดีโอแชร์กันทั่วโลกออนไลน์
กรณีที่มีคลิปพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ออกอาการกรี๊ดแล้วก็ด่ากราดคนบนรถเมย์
และปรากฏว่าก็มีผู้โดยสารสามารถบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้
ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่ทำให้คนในสังคมออนไลน์
วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสมณเพศ
ถึงแม้ว่าจะมีการออกมาแก้ข่าวภายหลัง
ทำนองที่ว่าพระรูปนั้นมีอาการอาภาษณ์

เรื่องนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามไปที่
พระราชวิจิตปฏิพาณหรือว่าเจ้าคุณพิพิษ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม

ในกรณีที่พระพิสุแล้วก็สามเณรนิยมโพสต์รูป

เป็นการเสี่ยงต่อการผิดศิลป์
หากข้อความหรือว่าภาพถูกเผยแพร่ออกไป
เพราะว่าเรื่องราวนั้นนะคะก็จะปรากฏเป็นหลักฐาน

ดังนั้นก็เลยเตือนพระพิสุแล้วก็สามเณร

อย่าโพสต์เรื่องลามกในสื่อสังคมออนไลน์

เจ้าอาวาสบอกว่าก็ต้องอบรมพระลูกวัด
ละเลยหน้าที่ก็อาจจะหลุดจากตำแหน่งได้ค่ะ